เมื่อวานนี้เป็นวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ
และทุกปีจะถือว่าเป็นวันครบรอบการก่อตั้งสมาคมอาเซียน
ผ่านไปแล้ว ห้าสิบ กว่าปีนะคะสำหรับสมาคมอาเซียน
และตอนนี้เชื่อว่าประเทศไทยเตรียมความพร้อม

แต่ว่ากำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ

ก็ต้องเตรียมกันตั้งแต่รุ่นเด็กเลยนะคะ

มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาเซียนขึ้นมานะคะ
เพื่อให้นักเรียนคณะครูและผู้ปกครอง

เป็นขบวนพาเรทของกลุ่มโรงเรียนอนุบาลลุ่มน้ำยม สิบ โรงเรียนด้วยกัน

ก็มีการแต่งกายตามประเทศต่างนะคะ
ที่ที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนนะคะ

เป็นขบวนเพื่อให้เด็กผู้ปกครอง

ได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยการแต่งกายชุดประจำชาติต่างนะคะ
บรรยากาศในช่วงเช้ามีการเดินขบวนพาเรทอาเซียน
เป็นการเดินรอบเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยเลยนะคะ
น้องหนูนักเรียนชั้นอนุบาลก็แต่งตัวชุดประจำชาตินะคะ
และภายในงานก็มีจัดนิทัศกาลอาเซียน
แสดงรำอวยพร การแสดงร้องเพลงและนิทรรศการอาหารของทุกๆประเทศเลยนะคะ
ก็ถือว่าทำให้เด็กได้รู้จักคำว่าอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะคะ

และกิจการของอาเซียนก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะคะ
วันที่ แปด สิงหาคมเป็นวันก่อตั้งประชาคม สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

เพื่อเป็นความร่วมมือเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม
ยกระดับการครองชีพและฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ
ร่วมเดินไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับอาเซียนค่ะ
น้องหนูก็ นี่ไงเดินกันพร้อมเพรียง พร้อมเพรียงแบบนี้ด้วยและในอนาคตก็ต้องพร้อมเพรียงกว่านี้ด้วย
ค่ะก็เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจกันตั้งแต่เด็ก
กๆโตขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันสร้างภูมิภาคอาเซียนให้แข็งแกร่งไปด้วยกัน